วัคซีนที่รอคอยเพราะว่าอยากจะให้บุคลากรด่านหน้า

วันนี้นายกรัฐมนตรีเป็นประธานรับมอบวัคซีนไฟเซอร์นะครับ
ล้านห้าแสนโดสนะฮะ
โดยท่านเนี่ยขอบคุณทางสหรัฐอเมริกานะครับ
แล้วก็บอกว่าจะมุ่งหน้าแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า
และบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างที่สุด
วันนี้ที่ธรรมเนียบรัฐบาลพลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
ท่านเป็นประธานในพิธีรับมอบวัคซีนไฟเซอร์
จากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา
โดยมีนายไมเคิลฮีตนะครับ
เป็นผู้แทนรัฐบาลสหรัฐอเมริกา
แล้วท่านก็ขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
ได้ผลักดันแล้วก็สนับสนุนให้ไทยได้รับวัคซีนเพิ่มเติมอีกหนึ่งล้านโดส
พร้อมยืนยันว่ารัฐบาลจะนำวัคซีนทั้งหมดไปบริหารจัดการอย่างเหมาะสม
เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนคนไทยต่อไปครับ
ด้านคุณรัชดาธนาดิเรกท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ชี้แจงจำนวนวัคซีนที่ลดลงแบบนี้
คือท่านบอกว่าจริงอยู่ที่มีรายงานข่าวในตอนแรกว่า
มีการบริจาคเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นโดสใช่ไหม
แต่ท่านบอกว่าในแง่ของการจัดการ
รัฐบาลรับจริงจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา
วันที่ สามสิบ กรกฎาคม หนึ่งล้านห้าแสนสามพันสี่ร้อยห้าสิบ โดสเท่านั้น
ขณะเดียวกันนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
จากรัฐบาลสหราชอาณาจักร
โดยมีนายเอวานโจนส์รักษาราชการแทนเอกอัครราชทูตสหรัฐ
ขออภัยครับเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักร
สนับสนุนการฉีดวัคซีนให้กับคนไทยอย่างครอบคลุม
แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับวัคซีนโควิดสิบเก้าจะเดินทางมาถึงประเทศไทย
ตามนโยบายของสหราชอาณาจักร
ที่ประสงค์บริจาควัคซีนให้แก่มิตรประเทศที่ต้องการความช่วยเหลือ
โดยศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข
กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ได้นำเสนอกฎเกณฑ์ของผู้ที่จะได้ฉีดวัคซีนของไฟเซอร์
ในจำนวน เจ็ดแสน โดสคือบุคลากรทางการแพทย์ในกลุ่มดังต่อไปนี้
เป้าหมายเลยนะครับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทุกคนที่ต้องสัมผัสผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
รวมทั้งนักศึกษาและเจ้าหน้าที่ที่ต้องสัมผัสผู้ป่วยจากการปฏิบัติงาน
เช่น แผนกผู้ป่วยนอก แผนกผู้ป่วยใน คลินิกทางเดินหายใจ ห้องฉุกเฉิน
แผนกผู้ป่วยวิกฤตโรงพยาบาลสนามเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการ
เจ้าหน้าที่สอบสวนโรคเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในสถานที่กักตัว
หรือปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
รวมไปถึงอันนี้ผมดีใจมากพี่ๆกู้ภัยพี่ๆที่ทำหน้าที่เก็บศพ
แล้วก็สับปะเรอท่านจะได้รับวัคซีนไฟเซอร์ด้วยนะ
อันนี้ผมดีใจด้วยนะฮะนะครับโดยมีเกณฑ์สำหรับผู้ที่มีสิทธิในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ก็คือ
อันนี้ก็ฉีดไฟเซอร์ได้นะสองบุคลากรที่ได้รับวัคซีนมาแล้วเพียงหนึ่งเข็ม
บุคลากรที่ไม่เคยได้รับวัคซีนใดเลย สี่ บุคลากรที่เคยติดเชื้อโควิด
และไม่เคยได้รับวัคซีนนะครับทั้งนี้กลุ่มที่มีเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะครับ
คณะอนุกรรมการยังไม่แนะนำให้วัคซีนไฟเซอร์เพราะจะต้องพิจารณาตามข้อมูลวิชาการ
ดำเนินการให้วัคซีนไฟเซอร์ในระยะต่อไปคือกลุ่มไหน
อันนี้ต้องรอผลการศึกษาก่อนนะครับ